ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผมกำลังจะไปงานแต่งงานกับเพื่อน
ก็วนรถไปรับเพื่อนนะครับผมแถวสถานีรถไฟฟ้า
หลังจากที่รับเพื่อนเสร็จ ผมก็กำลังจะเดินมุ่งหน้าไปทางสะพานกรุงเทพ
แต่ทีนี้เนี่ยพอมาถึงแยกตรงเชงกรีล่า ตัด ตัดตรงทางม้าลายแถวๆนั้น
รถมันก็ติดมากแล้วผมก็ติดอยู่ตรงนั้น
แล้วก็คุยกันอยู่ในรถกับเพื่อน หลังจากนั้นก็คือมีเสียงตึ้ม เข้ามา
ผมก็อ้าวอะไรวะหันไปข้างหลังก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับออกจากท้ายรถของผม
ขับออกไป แล้วก็แซงไปทางซ้าย ผมก็กับเพื่อนก็บอกเปิดกระจกลงเรียก
ผมก็พยายามเรียกเขาบอกเฮ้ยจอดจอดอย่าหนีพี่อย่าหนี
แต่เขาก็ไม่ได้จอดอะไร
แต่พอเขาไปอีกไม่ได้ไกลมากครับเขาเขาก็จอด
อาจจะเป็นเพราะว่ารถติดหรือว่าไงผมไม่แน่ใจ
แต่พอเขาจอดปั๊บเขาก็หันหลังมามองผม
หลังจากที่มองผมเนี่ยคือคือมันค่อนข้างใกล้กันแล้ว
พอมันใกล้กันปั๊บเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจวกรถไปฝั่งตรงข้าม
ผมก็เลยเข้าใจว่าโอเคการวกรถแบบนี้เนี่ยมันมันคงไม่ดีสำหรับผมแล้ว
ก็เปิดประตูรถวิ่ง ผ่านรถแท็กซี่รถเมล์รถอะไรไป
อยู่ให้ได้เอาเขาลงมาให้ได้เขาก็ไม่ยอมลงจากรถ
ผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมา
เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเขาขับหนีผมไปผมก็อยู่คนเดียว
ผมก็กลายเป็นผู้ที่รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว

ผมผิดครับ ผมยอมรับว่าผมผิด

ทุกคนที่เกี่ยวข้อง

น้องบอยและครอบครัวของเขา
ผม ไม่ใช่ว่า

ผมคุยกับเขาตั้งแต่วันนั้นแล้ว

บอก ถาม

ถ้าเคลียร์กันได้เคลียร์กันเลยไม่เป็นไร

ผมก็ยังยกมือไหว้สวัสดีแล้วก็ขอโทษเขา

ก็คุยกันแม่เขาก็บอกว่า
อ้าว ลูกเขาก็ผิดเขาก็รู้ว่าว่า

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวร

ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันครับคุณแม่

รถผมมันซ่อมได้รถผมมีประกัน

ผมก็ว่าโอเคอย่างนั้นไม่เป็นไรครับ
ผมจะแจ้งในแบบที่ผมไม่มีคู่กรณี

สามทุ่มกว่าถึงสี่ทุ่มประมาณนี้

ทุกอย่างมันก็โอเค
คิดว่าเราจะเป็นอย่างนั้นแล้ว

ในความเป็นจริงแล้วก็คือว่า
วันนั้นหลังจากที่เราจับมือกัน
คุยกันต่อหน้าตำรวจแล้ว ว่าจะแจ้งประกันแบบนี้
คุณแม่เขาก็บอกว่าอ๋อโอเคลูกไม่เป็นไร
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวแม่จะรับผิดชอบ
ผมก็บอกว่าแม่เอาตรงนะ ผมอะรู้สึกผิดผมรู้สึกมาก
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ ชาวบ้านไทยมุงหรือทุกคนแถวนั้น
ทุกคนรุมด่าผม ทุกคนรุม อะไรก็แล้วแต่

เพราะว่า เขาเห็นเฉพาะในจุดที่ผม ไปทำน้อง
เราก็คุยกันซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวคุณแม่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมา คุณแม่จะออกมาแก้เอง
ซึ่งถามว่าการพูดปากเปล่าแบบนี้พี่ๆจะเชื่อไหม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

นึกออกไหมตอนที่ผมยืนตรงนั้นกลายเป็นว่า

ผมก็อ้าวเฮ้ยมึงไม่เป็นตัวเราไม่รู้หรอก ถูกไหมครับ ใช่
คนก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไง คนก็ลุมด่าผมใหญ่เลยผมก็อ้าวอะไรวะถ่าย คลิปคนคนคนคนที่ ลง คนที่ลงมาดู

อันนี้ก็คือคลิปที่ที่ผมที่ที่มีผมแล้วก็เอ่ออันนี้ก็คือรูปขออภัยครับ
นี่ก็คือรูปที่มีทั้งผมมีทั้งน้องมีทั้งคุณแม่จับมือกัน
แล้วก็มีรูปที่ยืนต่อหน้าตำรวจด้วย
มือกันแล้วก็มีรูปที่ยืนต่อหน้าตำรวจด้วย
นี่คือครบทุกอย่างแล้ว